ที่เด็ดกว่ากะเพราไปดูสเต็กลุงหยิก
สเต็กลุงหยิกที่ชุมพรเนี่ยเขาบอกว่ากินให้อิ่มจุกไปเลยนะ

ดูรู้เลยว่าใครสั่งเมนูนี้

โอ้ยเนี่ยครับใหญ่มากอะ

เบอร์เกอร์บิ๊กเบิ้มเสิร์ฟมานะครับ
เขาบอกกินวันนี้อิ่มยันวันพรุ่งนี้เลยแหละ
เมนูที่คุณผู้ชมเห็นนี้เรียกว่าเบอร์เกอร์ถาดซุปเปอร์จัมโบเบอร์เกอร์
ถาดประกอบไปด้วยสเต็กไก่ทอดสี่ชิ้น
เฟรนด์ฟรายชีสเยิ้มทีเดียวหอมทอดจัดใหญ่มาเต็มถาด
ราคาแค่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
หากใครไม่ชอบขนมปังก้อนแบบเบอร์เกอร์นะ
เขามีให้เลือกแบบขนมปังแซนวิชด้วยนะครับ
ไซส์ใหญ่ยักษ์นะครับสู้กันได้เลยนี่นี่เป็นไงนะฮะ
เครื่องแน่นมาเป็นทาวเวอร์กันเลยทีเดียว
บอกพี่กัดนะครับร้านนี้ชื่อสเต็กลุงหยิกฮะอยู่ชุมพร
อยู่แถวโรงเรียนเทศบาลในตัวเมืองอำเภอเมืองชุมพรแหละ
มีอาหารเมนูอื่นด้วยนะให้เลือกอีก
ซี่โครงหมูอบลุงหยิกนะครับสเต็กหมูซุปเปอร์จัมโบ
สลัดทูน่าไข่กุ้งมาม่าผัดเกาหลีไข่เยิ้ม
แล้วที่เป็นเอกลักษณ์คือเฟรนด์ฟรายส์ของเขา
แล้วก็มันบดอบชีสน่ากินอะอยากกินสเต็กขึ้นมาเลยอะ

ใครอยากรอนะครับบอกอีกทีนึงกับสเต็กลุงหยิกนะฮะ
เยื้องกับโรงเรียนเทศบาลบ้านท่าตะเภา
เปิดบ่ายสองถึงสามทุ่มใครอยากอิ่มจุกเชิญที่นี่
จุกเลยอะอันนี้จุกของจริงเลยนะคะ
ให้เยอะมากเลยอะโอ้ที่ไหนนะคะพี่เบิร์ต
ที่ชุมพรฮะชุมพรอยู่ตรงโรงเรียนบ้านท่าตะเภา
ค่ะ จากชุมพรพี่ เหมาะกับพี่มากเลยอะผู้ชายสายหวาน ครับผม